สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่แน่ใจคุณผู้ชมได้เห็นหรือเปล่า
ทั้งหมดนี้ผมรวบรวมมาในเช้านี้ต้องรู้

แล้วยังไม่ได้เปิดใช้สแกนจ่ายครั้งแรกเนี่ยต้องรีบนะครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะสิบสองกันยาแล้ว ต้องรีบเพราะแบบนี้
ถ้าท่านไม่เปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน สิบสี่ กันยายนนี้
สิทธิ์ที่ท่านได้หายวับเลยนะหายไปทันทีเลย
ง่ายครับท่านที่ได้รับสิทธิ์แล้วเข้าไปในแอปเป๋าตัง
ไปสแกนที่ร้านค้าได้วันละสามร้อยบาทท่านจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
รัฐช่วยจ่ายอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท วงเงินรอบนี้ แปดร้อย บาทตลอดโครงการ
ใช้ได้ระหว่างหกโมงเช้าถึงห้าทุ่มของทุกวัน
และจะไปสิ้นสุดโครงการ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
อีกเรื่องที่ต้องรู้ครับโอ้โหในโซเชียลเขากำลังแชร์กันอยู่
โชว์แผลที่หน้าท้องด้านขวาครับเหมือนจะมีเลือดซึมด้วยนะ
ชาวเน็ตเข้าไปถล่มมากมายครับบอกว่าไม่สร้างสรรค์แบบนี้อาจจะทำให้เด็กทำตามได้นะ
เรื่องนี้ต้องรู้เลยว่านี่คือคอนเทนต์ล้วนๆครับที่เกิดขึ้นในคลินิกความงามของชาวเวียดนาม
เปิดในประเทศลาว คนเข้าไปถล่มคนที่คิดคอนเทนต์นี้ว่าเป็นการสร้างค่านิยมผิดๆ
จากลำปาง เพราะย้อนกลับไปเมื่อปี ห้าหก ครับ รัฐบาลไทยได้เสนอให้ชามตราไก่ลำปาง เป็นสินค้า

วาดรูปไก่ใบตองดอกโบตัน
จนเป็นที่คุ้นเคยเรียกกันติดปากว่าชามตราไก่
คนไทยและคนเอเชียนิยมใช้กันนั่นเองครับ